ภัยเฝ้าระวังนะฮะกับการชาร์จแบตข้างที่นอน
งานนี้เขาบอกแบตมันระเบิดครับ
โอ้ยเอาคุณดูนะ นาทีชีวิตเหมือนกันนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมครับจับได้ชัดเจนกับเหตุการณ์นี้
ชาร์จแบตมือถือนี่แหละ
แล้วควันมันพวยพุ่งออกมา แล้วก็ระเบิดบุ้ม
ไฟลุกเลย ติดที่นอนแล้วก็ลามอย่างเร็วนะคะ
ดีนะตื่นขึ้นมาทันอะดีนะ
ลุกขึ้นมาทัน แล้วพี่เขามีสติมากในการที่จะไปดับไฟอะ
แล้วก็เคลียร์เชื้อเพลิงออก ครับ
ด้วยนะ โอ้โหดูนะไฟดับไปพริบตา
โอ้โห มันนิดเดียวจริงนะ

โอ้โหเอาคุณผู้ชมฮะมาฝากเตือนภัยกันแบบนี้นะฮะ

โพสต์เอาไว้ให้ระวังในเรื่องการชาร์จแบตข้างที่นอน

จำนวนปลั๊กใช่ไหม ถ้าไม่ได้มาตรฐานอย่าไปใช้เลยครับ ใช่ ต้องมีสัญลักษณ์มอกหรือต่อให้มีแต่เราใช้นานหลายปี
คือสมมุติมันมีอยู่สามจุดให้ได้เพิ่มเสียบใช่ไหม

มันไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งสามจุดนะครับ
บางคนบอกว่ามันมีแล้วนี่ก็ใส่ใส่ใส่เสียบเสียบ
แน่นหมดทุกปั๊กเต็มหมดทุกช่องราง

ถ้ามีสามก็ใช้สักหนึ่งเต็มที่ก็สอง

มันแน่นมันเต็มคุณไม่เข้าใจความแน่นความเต็มเหรอคุณชิสา
เขาก็ทำมาให้ใส่เสียบสามก็เสียบสามได้

มันน่ากลัวเสียบไว้เต็มที่มันเกิดไฟลุกขึ้นมาเรา

เออแล้วแต่จะเสียบแล้วกัน